เนื่องจากว่าบิดาเนี่ยเสียเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี หกสอง ที่ผ่านมานะคะ
เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ดิฉันได้เดินทางมาที่สภ.แม่ริมเพื่อที่จะมาดูเรื่องของการเสียชีวิตของบิดา
ว่ามีใครแจ้งว่าบิดาเสียชีวิตและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ ของหน่วยอื่นเนี่ยได้เข้าไปดูชันสูตรศพบิดาหรือไม่
นะคะก็พบว่าไม่มีนะคะ ดิฉันก็เลยได้ขอที่จะอายัดศพนะคะแล้วก็ต้องการที่จะส่ง ศพของคุณพ่อเนี่ยไปชันสูตรพลิกศพ
เพื่อจะหาสาเหตุการตายค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยระยะเวลาก็มาได้สี่เดือนกว่าแล้ว
ก็ยังไม่ได้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่ามีทางหน่วยไหนเนี่ย ได้ติดต่อให้ดิฉันในฐานะผู้เสียหาย
ในฐานะที่เป็นทายาทนะคะ เป็นบุตรของคุณชูชาตินะคะ เป็นบุตรสาวคนโตของคุณชูชาติเนี่ยมาดูผล
ก็ได้มาพบร้อยเวรนะคะ แล้วก็ได้ มาขอ ความกรุณาจาก
ท่านเนี่ยว่าเราอยากจะมาติดตามเรื่องผลการชันสูตรพลิกศพของบิดา
ก็คือนายชูชาติกลมาพิจิตรแล้วก็มาขอดูเรื่องของเอ่อ
สำนวนของเรื่องของการสอบสวนสืบสวนนะคะสำหรับการเสียชีวิตของบิดานะคะ
ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะดูได้นะคะ
ยังไม่ได้รับอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะค่ะ
เห็นว่าจะต้องให้ดิฉันยื่นคำร้องค่ะที่จะส่งให้กับทางหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะคะค่ะ
เห็นว่าเกี่ยวกับด้านพินัยกรรมจะมีการเปิดวันที่แปดนี้ใช่ไหม ค่ะ
สำหรับพินัยกรรมนั้นเนี่ยหลังจากการเสียชีวิตของคุณพ่อเนี่ย
เราก็ทราบว่า ไม่ใช่พินัยกรรมฉบับเดิมที่คุณพ่อได้ทำไว้นะคะ
เนื่องจากว่า ตามที่ดิฉันและครอบครัวก็คือทางน้องชายเนี่ย
ได้ทราบมาเนี่ยเรามีทนายความนะคะซึ่งเป็นทนายความดั้งเดิม
มาตั้งแต่สมัยคุณพ่อของคุณพ่อก็คือคุณปู่นะคะ
แล้วก็มาดูแลในเรื่องของ ครอบครัวเราทางด้านกฎหมายเนี่ย
ให้กับคุณชูชาตินะคะก็มีการทำพินัยกรรมจัดเตรียมไว้นะคะ
แล้วก็ดิฉันได้พูดคุยกับทางทนายดั้งเดิมแล้วเนี่ย
ก็ปรากฏว่า ความตั้งใจของคุณพ่อเนี่ย
ในเรื่องของทรัพย์มรดกทั้งหมดเนี่ยคุณพ่อก็มีความประสงค์นะคะ
ที่จะ มอบให้กับบุตร ทั้งสี่คนของคุณพ่อ
ซึ่งเป็นทายาทเอ่อตามกฎหมายนะคะค่ะแล้วก็เอ่อ
ในเรื่องของการที่ตอนนี้เนี่ยมีพินัยกรรมโผล่ขึ้นมา
ซึ่งเป็นพินัยกรรมซึ่งทนายที่ไม่ใช่ทนายดั้งเดิมเนี่ย
เป็นผู้ที่ทำทำพินัยกรรมและอ้างว่าเอ่อ
มีพินัยกรรมอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะดิฉันไม่ทราบเลย
แล้วก็ทางน้องชายก็ไม่ทราบด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เห็นว่าจะมีการเปิดเนี่ย
พินัยกรรมฉบับใหม่เนี่ยมาตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิตได้เจ็ดวัน
เลื่อนมาเป็นหนึ่งเดือน เลื่อนมาเป็นสามเดือน
จนตอนนี้สี่เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่มีการเปิดพินัยกรรม
ล่าสุดนี่ก็ดิฉันก็ได้รับหนังสือเชิญฉบับที่สามนะคะ
ให้ไปเปิดร่วมเปิดพินัยกรรมในวันที่แปดมิถุนายนที่จะถึงนะคะ
วันที่แปดนี่จะไปไหมฮะ ไม่ไปค่ะ และอีกสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนเนี้ย
เห็นว่าเรื่องเป็นเรื่องช้างที่คุณอัญชลีห่วงมาก ใช่ค่ะ
เพราะว่าเอ่อต้องต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการเมื่อมีผู้เสียชีวิตเอ่อ
ทรัพย์เจ้าของ มรดกเสียชีวิตเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องมีการเหมือนกับว่า
อายัดเรื่องของบัญชีทรัพย์สินต่างๆนะคะเรียกว่าเป็นกองมรดกเนี่ย
จนกว่าที่เราจะเหมือนกับว่า ทราบถึงความตั้งใจของ
ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ดำเนินการนะคะในเรื่องของผู้จัดการมรดกนะคะ
ในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันจะใช้เวลานาน
ทีนี้ธุรกิจของเราซึ่งเป็นธุรกิจปางช้างแม่สาเนี่ย
เราเลี้ยงช้างตั้งประมาณแปดสิบเชือกนะคะแล้วขณะนี้เนี่ย
เรื่องของสถานการณ์ท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยดีก็คือมันก็เป็นโลซี
นะคะ แล้วการที่จะมาเลี้ยงช้างดูแลคนพนักงานตั้ง สามสี่ร้อยคน
เนี่ยเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณห้าล้านบาทเป็นอย่างน้อยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ ทราบว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะมา
บริหารจัดการโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลช้างอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง